ส่วนตัวนะพี่เป็นคนไม่ชอบอะไรซับซ้อนอ่า

เรามีเวลาที่จะรู้จักกันน้อยมาก

เพื่อที่จะไม่ก็อยากรู้ก็ถาม
ถามในแบบที่คุณก็สงสัย

คือเราเราก็เหมือนคนดูอะ

ของจอมขวัญเหล่าเพชรจริงหรือเปล่า

ยิ่งมีรายการยิ่ง เรตติ้งดี ใช้
ใช้ว่าเป็นอาหารโอชะของงานเราได้ไหม

มันก็ไม่ค่อยมีของดีให้ทำเท่าไหร่
เพราะของดีคนก็อาจจะไม่ได้สนใจมาก
ถ้าเปรียบเทียบว่าแบบมันเป็นอะไรที่แบบ
เฮ้ยมันน่าค้นหามันน่าวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างนี้ค่ะ

เราพยายามจะหยิบเรื่องดีๆมามาคุยนะ
แต่ว่ามันมันเอางี้มันมันถูก เอ่อมัน

คือแบบเฮ้ยมันไม่ใช่ว่าสื่อไม่อยากหยิบเรื่องดีมาคุย
มันไม่ใช่ว่าสื่อไม่อยากเสนอเรื่องดีๆแต่ว่า
คือเราไม่ได้เราไม่ได้เปิดมูลนิธิไง

เพราะฉะนั้นเราเราเราต้องอยู่อยู่กับตลาดให้ได้ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นแบบคือมันก็ถูกผลสะท้อนกลับมาว่า
เรื่องที่มันมีสีสันจัดจ้านความขัดแย้งอะไรอย่างนี้ในตัวเอง

ส่วนหนึ่งอาจจะไม่ว่าต้องการวิพากษ์วิจารณ์
หรือตรวจสอบร่วมกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

การวางตัวให้เป็นกลางในฐานะเป็นพิธีกรดีเบต

บาทนะต้องทำยังไงครับ ไม่เออ

แล้วก็คำว่าเป็นธรรมก็คือว่า
ง่ายเลยคือว่าถ้าคุณคิดว่าใครที่สมควรจะพูดต้องให้พื้นที่เขาพูดจบ

อย่าใช้คำว่าไล่ต้อนก็ถามไปเรื่อย
มาไล่ต้อนอะไร มีในประสบการณ์ไหมครับว่าเวลาเรา
ไม่คือทุกอย่างมันจะผูกโยงกันไปเองอะคุณเลว่าแบบ

แล้วมันก็จะไปสองอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอมาหนึ่งจุดสองก่อนนะคะ
มันจะไปของมันเองเหมือนกับมนุษย์คุยกัน
มา ไม่ใช่แค่พักเดียวนะที่ไม่มาบางหลายๆพรรคอาจจะไม่มา
หรือบางพรรคตอบรับมาแล้วยกเลิกก็มี
คือมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเราฝ่ายเดียว
เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้หมายความว่าทำไมเชิญแต่คนนี้กับทำไมถึงไม่เชิญคนนั้น
เปล่าต้องถามว่าทำไมเราเชิญคนนั้นแล้วเขาไม่มา
หรือทำไมเราถึงต้องเชิญคนนี้เพราะเรื่องอะไร เขากลัวปากคุณปะเวลาคุณซักมากๆเนี่ยเขาอาจจะตกใจป่ะว่า เฮ้ย เป็น ไปได้
ที่คนอื่นอาจจะกลัวปากดิฉันแต่ดิฉันไม่กลัวปากคุณเลมาก เครี ยด มากเลยเนี่ย มามา มาเจอมาเจอจอมขวัญนี่มาเจอวาทะเสื้อเชือดเฉือนมาเจอการหา ข้อมูล ที่แทงทะลุหัวใจ เขากลัวไหมจะเสียภาพไหม ไม่ นะหรอ หรอ เป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวจะบอก
ว่าไม่ไม่รู้ว่าคนอื่นมองเรายังไงนะคะ
แต่ว่าเวลาเจอแขกพี่ก็จะแบบปกติเหมือนเหมือนเนี้ยก่อนเราคุยกันก็จะเป็นไงก็จะ

ใจที่จะตอบอะไรเงี้ยแต่มันเลี่ยงไม่ได้

บริบทการถามตอบที่เขาต้องเจอคืออะไร
เพราะฉะนั้นคนที่ตอบรับมาเขาจะมีมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ

แต่อาจจะอาจจะไม่อาจจะไม่ได้นึกถึงว่า

หลอกล่อแล้วก็หลอกลวงไม่ใช่

อ๋อ เพราะฉะนั้นความเป็นกลางไม่มีในพิธีก

มีได้แต่ถกกันให้จบก่อน

เนื่องจากเราปริแตกโดยเฉพาะเรื่องการเมืองมันจะเห็นชัด

มันนิยามกันง่ายกว่าในแง่ของวิชาชีพ
ส่วนความเป็นกลางคุณเรียกว่ายังไงว่าเป็นกลางอะ

เมื่อก่อนเราไม่เคยต้องถกเถียงกันมากขนาดนี้ว่า
ความดีและคนดีแปลว่าอะไร
แบบไหนที่เรียกว่าความดีและคนดี